ละไมเราใส่น้ำเทน้ำลงไปนะ
อย่างเงี้ย อ่านี่นะมันไม่ไหลเห็นไหม

พี่เหมียวพี่เหมียวเทน้ำทิ้งไปอ่า

นี่ นะ อ่า ข้างในด้วย
เพื่อเอามาใช้อีก ที ใช่ไหม อ่า อะ อะ

อ่านะอันนี้เอาน้ำเทใส่ไป

เห็นไหมเนี่ยคือ

ที่คุณมีหน้ากากอนามัย

สามารถเอาไปพ่นแล้วมันฆ่าเชื้อได้

เชื้อมันผ่านเข้าไปได้เลย
ที่ตอนแรกเห็นไหมมันไม่ลงเพราะว่าทุกอันจริง

เพราะฉะนั้นคือไม่ได้นะครับ
อย่าไปเอาเอาไปทำความสะอาดอะไรอย่างนี้ไม่ได้

คือไอ้สารต่างๆที่เขาเคลือบเอาไว้เนี่ย ทิ้งเลยใช่ไหมคะ
มันโดนไอ้เจ้าแอลกอฮอล์เนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกละอองน้ำหรือน้ำม่งน้ำมูกอะไรอย่างนี้
มันอาจจะผ่านเข้ามาได้มันก็อันตราย
คือที่ดีที่สุดคือใช้แบบนี้ไป

เวลาใช้ก็ใช้อย่างนี้เนี่ยนะฮะ

แล้วก็พยายามเอากดไอ้เหล็กเนี่ยแนบกับจมูกของคุณ
พอใช้เสร็จทึบถอดแล้วก็ทิ้งไป

จะได้แบบไอ้พวกร้ายทั้งหลาย

คือมันทำให้ไอสารที่เคลือบไว้เนี่ย

อันนี้ไงคือสิ่งที่มันแตกต่างจาก หน้ากากผ้าอืม
คำถามที่คำถามว่าหน้ากากผ้ากันได้จริงไหม
ซึ่งหน้ากากทางการแพทย์เขาได้เคลือบสาร

แต่หน้ากากผ้าเขากำลังวิจัยกันอยู่ว่าวันนี้

แต่คราวนี้มันจะกันเข้าและออกได้จริงหรือเปล่า